พรุ่งนี้แล้วนะคะวันวาเลนไทยคุณผู้ชมมีไอเดียที่จะมอบอะไร
อาจจะต้องมอบ อะไรเอ่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะ
เป็นสวนแตงโมค่ะที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ที่นี่เขามีการประมูลแตงโมรูปหัวใจ

จะตัดโดยในวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ
โดยราคาประมูลขายเริ่มต้น ห้าหมื่น บาทค่ะ

คุณจาพนมยีรำนักแสดงของไทยระดับฮอลลีวูด
โทรศัพท์เข้าร่วมประมูลด้วยเลย
หลังจากนั้นราคาแตงโมมันสูงขึ้นไปอีกเรื่อยค่ะ
ราคาจบอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าร้อย บาท
คนที่ประมูลด้วยราคาหนึ่งแสนเก้าร้อยบาท
ก็คือคุณวิวัชชัยโหตระวัยสยะสสศรีสะเกษเขตสามนะคะ
ถามว่าได้แล้วจะเอาไปไหนล่ะน่ะ

เนื่องในโอกาสวันแห่งความรักเทศกาลวันวาเลนไทน์ค่ะ
โอ้โหราคาสูงอยู่แล้วนะ
ทีนี้มาดูว่าใครอยากจะพาไปเที่ยวบ้าง
ถ้าพาคนรักไปเที่ยวจะแนะนำที่นี่นะคะ
เกาะสัญญารักษ์หรือเกาะจิตรกูฏ

สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ

เพื่อให้แยกแยะวัตถุที่ต้องการได้ชัดเจน

เป็นหัวใจสีแดงต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์เลยนะคะ
เป็นเกาะขนาดเล็กตั้งอยู่กลางอ่างเก็บน้ำพุทธยานนะคะ

เขาบอกว่าตรงจุดนี้มันเป็นเหมือนหัวใจหล่อเลี้ยงผู้คนอำนาจเจริญด้วยนะคะ
ว่ามีน้ำล้อมรอบนะใช้ในการเกษตรนะคะ
นี่คือสองไอเดียที่เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ
แต่ย้ำว่าการให้ความรักมอบความรักให้แก่กันน่าจะดีที่สุดนะคะ ค่ะ